เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ระยองนะฮะผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้ปืนอะ
ไปยิงกราดไปทั่วที่หน้าร้านขายของชำร้านหนึ่ง
สุดท้ายมีคนเจ็บนะฮะค่ะมีคนเจ็บนะครับโดนเข้าไปเนี่ย
คือแขนขวานี่เลือดสาดเลยนะฮะ
ตอนนี้ตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วเขาก็เดินมาเลยครับ จะเอามือจับ อ๋อ
เอามือจับปืนแล้วอันนี้คือควักปืนออกมาแล้วหยิบที่อยู่ที่มือแล้ว
แล้วก็ยิง ยิง ยิงแต่มีรถผ่านก็ยิงใส่รถที่ผ่านไปผ่านมา
เนี่ยแล้วเนี่ยน้องเขาวิ่งหนีมันยิงไล่เข้าไปในร้านเลยฮะ

แล้วที่กระสุนลงพื้นเพราะอะไรอะยิงพื้นด้วย ยิงพื้น
ยิงเหมือนยิงคุมปืนไม่คุมควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ยิงไปเรื่อย
เดี๋ยวผ่านไปสักพักหนึ่งพี่แกจะเดินมาโยนรองเท้าครับ
พอโยนรองเท้าเสร็จก็มีการยิงอีกอีกนัดหนึ่ง

รองเท้าของเขาที่เขาใส่อยู่นั่นแหละฮะยังวะยังอยู่นี่อยู่เลย

วิ่งเข้าไปในร้านเนี่ยครับเดี๋ยวเขาผ่านไปแล้วเดี๋ยวเขายิงอีกเดี๋ยวเขาเดินไปที่ถนนนะฮะ
เดินไปที่ถนนคือจะกลับไปฝั่งนู้นแล้ว
ยังยังเดี๋ยวเขาจะเดินกลับมา
เนี่ยครับเดี๋ยวเดินกลับมาแล้วก็ยิงอีกปุ้ม
นี่ค่ะคือถ้าดูตอนต้นเนี่ย

นี่เขามาซื้อของที่ร้านขายของชำนะ

อยู่ดีเนี่ยเสื้อเทาที่ถือปืนเนี่ยมันล็อกคอเขาก่อนเลยนะ
คือมาล็อกคอเขาก่อนเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็ยังโอ้โหพยายามแบบสะบกสะบัด
พยายามดันออกพยายามที่จะแบบ
เพราะเขาเห็นอยู่แล้วว่าผู้ชายเสื้อเทามีปืน
แล้วเขาเดินหนีนี่ปึ้งเข้าไปเนี่ย
กระสุนนี่โดนเขานะฮะเข้าแขนขวานะฮะ
บาดเจ็บนะครับคนเจ็บนี่ชื่อคุณอนิวัฒน์
นะฮะทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น
ยางพรที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ที่ผ่านมา ล่าสุดนะฮะ
หลังจากที่มีคนเจ็บคือคุณอนิวัฒน์นะฮะ
กระสุนเนี่ยเข้าแขนขวากับนิ้วก้อยซ้ายนะครับที่โดนเข้าไปนะครับ
แล้วร้านขายของชำเขาก็เสียหายนะฮะ ยิงกราดใส่เข้าไปเนี่ย ค่ะ
วันนี้สพปลวกแดงจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คนที่เมาแล้วก็ไปกราดยิงไปเต้นเต้นเนี่ยฮะนี่คนนี้ฮะ
นายสาธิตแสงอรุณอายุสามสิบเอ็ดปีชื่อเล่นชื่อตึกนี่ในตึกนะฮะ
ไปจับได้ที่บ้านพักของเพื่อนอยู่นู่นนะที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ของกลางก็คือปืนที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละแล้วก็แมกกาซีนปืนสองอัน
กระสุนปืนเก้ามมอีกเก้านัดซองปืนอีกหนึ่งอันนะครับ
ปืนที่ใช้เป็นปืนพกนะฮะ นายสาธิตหรือว่าในตึกนะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับตำรวจจับกลุ่มตัวได้นี่ร้องไห้นะ ร้องไห้นะฮะ
บอกเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นและต้องขอโทษสังคมด้วย

ขอโทษว่าไงครับพูดดังหน่อยครับ
รู้สึกผิดครับ

ไม่มีสติกินเหล้ามาก
โอ้โห คือเมาอย่างนี้ไม่ไหวนะ
เกิดเขาตายเตยขึ้นมาทำยังไงกราดยิงไปทั่วอย่างนี้
เขาบอกเมาจำอะไรไม่ได้เลย

ตึกเมาแล้วตึกมากราดยิงมั่วหมดอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมครับภรรยาของผู้ต้องหาบอกว่า
ตั้งแต่คบกันมาห้าหกปี
สามีไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้
พอเกิดเหตุเนี่ยตามคลิปในกล้องวงจรปิด

พอรู้ว่าจับได้ก็เลยมาดักรอที่โรงพัก
ตอนนี้ต้องขอโทษสังคมแทนสามีด้วย

บอกว่าได้คุยกับทางฝั่งคนเจ็บแล้ว
ทางฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยยินดีจะรักษา
พยาบาลช่วยเหลือเยียวยาอะไรทุกอย่างเลย
ลงไปอะครับ ไม่ค่ะ ไม่ไม่ได้บอก ค่ะ ขอโทษ นะคะ ไม่ได้บอกเลยใช่ไหม โอเค ก่อนหน้านี้คือเรารู้เรื่องไหมว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้ ไม่รู้เลยนะครับค่ะ

เวลาแบบถ้าเกิดแบบว่ามีอาการเมาสุรา

แบบเขาก็ไม่ได้กินเยอะบ่อยมากเท่าไหร่

เมาแล้วขาดสติแม่ก็ไม่รู้เรื่อง
วันนั้นแม่เขาก็นอนหลับลูกเขาไม่อยู่

ญาติบอกปกติเป็นคนดีชอบช่วยเหลือคน

แต่เขาไม่เจ็บหนักนี่ยังโชคดีมากนะ
มาถึงล็อกคอเขาเลยเนี่ยเห็นไหมคือ

มาจะมาซื้อของที่ร้านขายของชำนะ

นั่งดื่มเหล้าอยู่เสียงดังเออะโวยวาย
พอซื้อของเสร็จอยู่นายสาธิตเนี่ยเดินข้ามถนนมามาล็อกคอเลย
ตามภาพเลย เขายืนยันว่าเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะฮะ
พอเขาบอกคุยก่อนเสร็จปุ๊บเขาล็อกคอเลยแล้ว
เขาถามมึงจะเอาเหรอจะลองเหรอครับแล้วเขาก็ฟักปืนออกมา

ก็ตอบอะไรไม่ได้เลยพี่อึ้งครับตกใจครับ
ตอนนั้นคิดไหมว่าตัวเองน่าจะไม่รอด
ไม่น่ารอดนะพี่เพราะว่าโดนล็อกคอแล้วมีปืนเนี่ย

ไม่เคยครับครั้งแรกที่ไปครับ
อยู่ครับพี่ไปไหนมาไหนก็กลัว

เพราะว่า เขาเป็นเด็กถิ่นเขาอยู่แถวนั้นด้วยครับ

จังหวะล็อกคอเกิดมันซัดเปรี้ยงเข้ามา ทำยังไงวิ่งหนียังโดนเข้าไปเลยนะฮะ
อันนี้กับตัวของคุณอนิวัฒน์นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่วันนี้คุณคารินผู้สื่อข่าวของเราไปที่ร้านขายของชำที่เกิดเหตุนะฮะ
ร่องรอยกระสุนยังอยู่หัวกระสุนนี่แบบคือถูกยิงเข้าไปเนี่ยเข้ากำแพงร้านเขานะฮะ
หัวกระสุนหัวหนึ่งเนี่ยไปตกอยู่ตรงจุดที่เป็นที่นอนของลูกชายของเจ้าของร้านอะ

เจ้าของร้านขายของชำบอกว่าปลอกกระสุนปืนเนี่ยตกเกลื่อนหน้าร้านเลยยี่สิบกว่าปลอก
เธอบอกเธอตกใจมากกลัวมาก
คือเพิ่งเปิดร้านได้สองเดือนเนี่ยโอ้โหเหตุการณ์นี้เนี่ยเดชบุญมาก
กระสุนเนี่ยไม่พุ่งทะลุมาโดนลูกชายนะครับ
คือตอนมาถึงตอนมาแรกๆเขาก็คือ โวยวายมาก่อนแต่เราก็ไม่เห็นปืนเนาะ พอเขาล็อกคอเราก็เพิ่งเห็นว่าเขาควักออกจากเอวมา ครับอืมแล้วก็กราดยิงเข้ามาในร้าน อ๋อซึ่งตอนนั้นลูกก็อยู่ในห้องตรง นี้ อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็นอนอยู่ค่ะแต่ว่าแกคงไม่ไม่รู้เรื่อง ในใจก็ ก็อยากอยากให้
ดำเนินคดีนะคะเพราะว่า คือถ้าสมมุติมันโดนลูกเราจริงๆอะมันก็เสียหายถึงชีวิต
ใช่โดนแค่ร้านแล้วก็โดนแค่ลูกค้านิดนึงค่ะที่แขน
แต่ก็ขวัญเสียพี่เพราะว่ากาดยิงขนาดนั้น
ในตึกที่ไปร้องห่มร้องไห้อยู่โรงพักเนี่ยถูกแจ้งสี่ข้อหานะฮะ
หนักที่สุดก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นที่เหลือเป็นเรื่องของอาวุธปืนนะฮะ
เพราะภาพที่มันเกิดขึ้นน่ากลัวมากจริงใช่ไหม
น่ากลัวเกินไปค่ะยี่สิบนัดได้ใช่ไหม คุณผู้ชม ครับ